สวัสดีค่ะคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ

เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่ความสับสนเก่าๆยังค้างคาอยู่เยอะครับ
ฉะนั้นเราจะต้องค่อยคลี่คลายให้มันชัดเจนแต่ละเรื่อง
แต่ละเรื่องตรงไหนที่ยังสงสัยอยู่ก็พยายามจะไล่หาคำตอบมาให้
เรื่องที่หนึ่งเลยครับ คนสูงอายุ คนที่อายุเกินหกสิบปี
ผู้ป่วยเรื้อรังเจ็ดโรค ที่เขาเคยไปลงทะเบียน กับแอปหมอพร้อมเอาไว้แล้ว
แล้วในแอปหมอพร้อมเนี่ยได้นัดแนะวันฉีดสถานที่ฉีดเอาไว้แล้ว
ตกลงจะได้ฉีดตามนัดเดิมไหมครับ
คำตอบนี้คุณหมอทวีสินวิศนุโยธินยืนยันว่า
จะได้รับการฉีดนัดตามเดิมตามนัดเดิม
ไม่มีการชะลอ ไม่มีการเลื่อนนัดแต่อย่างใด
เอาให้ชัดนะครับ ถ้าชัดตามนี้ก็แปลว่าเบาใจได้
เอาให้ชัดนะครับไม่กลับไปกลับมาอีกแล้วนะ
นี่มันวันที่สามสิบเอ็ดแล้วเหลือเวลาอีกไม่กี่วัน
เขาก็จะได้เริ่มฉีดกันเอาให้ชัด

เมื่อปิดจองกับหมอพร้อม
แล้วให้ประชาชนไปจองแอปต่างจังหวัดที่เขาจะจัดขึ้น
จังหวัดใครจังหวัดมันเนี่ย
ตกลงความคืบหน้าไปถึงไหน
เพราะเห็นเงียบอยู่

ล่าสุดเนี่ยประหลัดกระทรวงสาธารณสุข
นายแพทย์เกียรติภูมิวงรจิต
ได้ประชุมออนไลน์ร่วมกับผู้ว่าและทีมงานของจังหวัดทั่วประเทศไปแล้ว
อันนี้ก็คุยกันถึงแนวทางการกระจายการเจดวัคซีน
การจองวัคซีนในเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด

ก็คอยฟังรายละเอียดความชัดเจนจากจังหวัดของท่านเอาเองนะครับ

แต่ละจังหวัดขีดความสามารถ
ว่าราชการจังหวัดอาจจะไม่เหมือนกัน
ยังไงก็ตามในแนวทางปฏิบัติจะต้องทำให้ประชาชนสะดวกที่สุด

ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจองหรือการฉีด
แต่นี่ถามว่าแต่ละจังหวัดเนี่ย
เขาจะเริ่มเปิดจองการรับฉีดวัคซีนได้เมื่อไหร่

อันนี้เนี่ยตอบได้เลยว่า
จังหวัดเขาต้องรอให้มีความชัดเจน

รอให้วัคซีนได้มาชัดเจนซะก่อน
เพราะไอ้ที่ประกาศกันโครมโครมว่าจะได้มาเท่านั้นเท่านี้ภายเดือนนั้นเดือนนี้
มันยังไม่มีความชัดเจนที่ให้
ให้เกิดความอุ่นใจว่ามันมาแน่
คือมันจะต้องมั่นใจก็ต่อเมื่อได้เห็นของในมือว่าอย่างนั้นเถอะ

ถ้าจังหวัดไหนเขาเปิดจอง
วันที่มาเปิดจองเนี่ย
ในนั้นจะต้องระบุว่าคุณจะได้รับฉีดวัคซีนเมื่อไหร่
วันไหนเวลาอะไรสถานที่ฉีดที่ไหน

แล้วลองนึกดูที่พอเวลาถึงวันเนี่ย

ของไม่มาแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น
จังหวัดเนี่ยเละเลยนะครับ
เขาจึงยังไม่ขยับตอนนี้
เรื่องจะจองฉีดวัคซีนเขาได้แต่เตรียมไว้
เขารอความชัดเจนก่อน

เพราะเขาคงไม่มั่นใจ

เรื่องความเคลื่อนไหวจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
เขาเข้ามาเกี่ยวกับการจองวัคซีนยังไง
ทำไมเขาต้องเข้ามาเกี่ยวด้วย
เพราะว่าในเมื่อรัฐบาลประกาศโครมโครมว่าจะได้วัคซีน
เดือนนั้นเท่านี้โดสเดือนนี้เท่านั้นโดส

แล้วก็จะแถลงแถลงออกมาว่าก่อนจะถึงสิ้นปีจะได้เป็นร้อยล้านโดสเนี่ย
แล้วทำไมองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหลายแห่ง เขาไม่รอของฟรีล่ะ
ทำไมเขาต้องเอางบของท้องถิ่นมาเตรียมจองจัดซื้อเองล่ะ
อันนี้คำตอบมันน่าจะอยู่ตรงที่ว่า เขาไม่มั่นใจวัคซีนฟรีสิครับ
ที่รัฐบาลประกาศว่าจะได้มาตามตัวเลขที่แถลงนั่นน่ะ เขายังไม่ค่อยไว้ใจ
เพราะยังไม่มีใครได้เห็นสัญญาซื้อขายวัคซีน
เออเรื่องสัญญาซื้อขายวัคซีนเนี่ย มันแปลกไหมล่ะครับ
เรื่องมากเรื่องใหญ่ขนาดนี้จนป่านนี้ ยังไม่มีใครได้เห็น เนื้อหาสัญญาในการ จองในการซื้อวัคซีน
ไม่รู้ว่าถ้าเออถ้าบริษัทผิดสัญญาเขาจะชดเชยความเสียหายยังไง
วันนี้เนี่ย ถ้าใครอ่านไทยรัฐ คอลัมน์แม่ลูกจันทร์เนี่ย
เขาเขาเรียกร้องให้รัฐบาลเปิดสัญญาจองซื้อวัคซีนแอตราเซเนกาหกสิบเอ็ดล้านโดส
ให้ประชาชนรับทราบในรายละเอียด
กำหนดเวลาจัดส่งสินค้าเพื่อให้ผู้ซื้อเป็นหลักประกัน
ยิ่งสัญญาจองซื้อวัคซีนล็อตใหญ่กว่าหกสิบล้านโดส
มันเป็นมูลค่าทางการค้าตั้งหลายพันล้านบาท
มันต้องระบุกำหนดการส่งสิมันต้องระบุการมอบวัคซีนล่วงหน้า
แน่นอนมันเป็นไปไม่ได้หรอกที่จะไม่ระบุเงื่อนไขเหล่านี้ไว้ในสัญญา
มันต้องระบุราคาซื้อขายเอาไว้ในสัญญาด้วย

ดังนั้นเขาจึงเรียกร้องว่าควรเปิดเผยราคาวัคซีนที่รัฐบาลจัดซื้อมา
เพราะว่าเงินที่ซื้อเนี่ยมันเป็นเงินภาษีประชาชน
เขาจึงย้ำว่าการจัดซื้อวัคซีนไม่ใช่ความลับทางราชการ
แม้กระทั่งการจัดซื้อยาฟาลิพิราเวียเนี่ย
ก็มีการเปิดราคาจัดซื้อไว้อย่างชัดเจนเราเคยได้เห็นแล้ว
แม่ลูกจันทร์บอกว่าสัญญาซื้อเรือดำน้ำเขายังเปิดเผยราคาได้เลยครับ
แล้วทำไมการจัดซื้อวัคซีนจึงปกปิดไม่เปิดเผยสัญญาปกปิดไว้ทำไม
นี่คือคำถามที่เขาต้องการคำตอบ หวังว่ารัฐบาลคงจะมีคำตอบ
คืออย่างที่บอก ภาวะอย่างนี้เนี่ยอะไรที่จะทำให้เกิดความชัดเจนได้ต้องทำ
อะไรที่ให้มันเกิดความเชื่อมั่นได้ต้องทำ
ถ้ามันไม่ชัดเจนคนไม่เชื่อมั่นคนสับสนคลุมเคลือ
เดี๋ยวก็กลับไปกลับมาประชาชนเวียนหัวแล้วเขาไม่เชื่อมั่นแล้วผลเสียมันจะตามมาเยอะ
วันนี้เนี่ยเราจึงได้เห็นภาพข่าว ที่บอกเมื่อกี้ว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหลายแห่ง
เขา เขาจองจะจ้องจะจองวัคซีนซิโนฟาร์มที่ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นำเข้า
เขาจองเพื่อไปฉีดให้ประชาชนในด่านหน้าในพื้นที่เขาก่อน
คำถามที่คุณบุ๊คคุยเมื่อกี้ว่าจะทำได้ไหม ที่ว่าท้องถิ่นแห่จองชิโนฟาร์ม
แต่ว่าส่อเขาว่าจะวืดเพราะขัดกฎหมาย เพราะในกฎหมายเนี่ย ไม่ได้เขียนว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเอาไปซื้อวัคซีนได้
แต่ว่าสุดท้ายเนี่ย รองวิษณุท่านก็บอกว่า ไม่น่าจะมีปัญหากระทรวงมหาดไทยจะแก้ระเบียบได้เอง
แต่ฟังเสียงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเมื่อสักครู่ ไม่แน่ใจว่าเขาจะยอมแก้ไหม
จะลองแก้ไหมถ้าไม่แก้ก็ไม่มีไปจัดซื้อสุ่มสี่สุ่มห้าขึ้นมาสตงไปตรวจสอบผิดนะครับ
อันนี้ก็มีปัญหาขึ้นมาอีก อันนี้ก็มีปัญหาขึ้นมาอีก
ก็คอยดูว่าในที่สุดกระทรวงมหาดไทยจะปลดล็อกให้ได้ไหม
แต่สำหรับประชาชนเนี่ย คนที่จะได้รับวัคซีนเนี่ย ให้จำไว้นะครับ
ไม่ว่าวัคซีนจะได้มาจากทางไหนอย่างไร
ใครจะเป็นคนจัดซื้อเอาเงินก้อนไหนมาซื้อ
ประชาชนคนทั่วไปจะต้องได้รับฉีดวัคซีนฟรีครับ

แม้ว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งหลาย
จะต้องเงินจ่ายเงินมาซื้อจากราชวิทยาลัย

เพราะว่าอบททั้งหลายองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งหลาย
เอาเงินมาจากงบประมาณจากการเก็บภาษีมาซื้อ
ฉะนั้นฟรีให้ชัดเจนตรงนี้ก่อน
แล้วถ้าฟังคำย้ำจากศาสตราจารย์นายแพทย์นิธิมหานนท์
เลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาพร

ประชาชนที่องค์กรนั้นจะไปดูแล
จะได้รับบริการฉีดวัคซีนฟรีครับ
เน้นตัวโตฟรีครับ

อาจารย์นายแพทย์นิธิย้ำก็คือว่า
ราชวิทยาลัยจุฬาพรเนี่ย
ไม่ใช่องค์กรแสวงหากำไรกับวัคซีน
ใช้คำว่าไม่มีการบวกเพิ่มเติม

แต่จะทำหน้าที่เป็นตัวกลางจัดหาวัคซีนทางเลือก
ให้ประชาชนได้รับวัคซีนอย่างทั่วถึงเท่านั้น

ซึ่งเป็นเรื่องใหญ่ และเป็นวาระแห่งชาติอยู่ในเวลานี้
ผมย้ำมาตลอดว่าอย่ากลับไปกลับมา
อย่าพูดกันคนละหนคนละที อย่าสร้างประเด็นให้คนคลุมเคลือ
อย่าให้คนสงสัย อย่าให้เขาขาดความเชื่อมั่น
อย่าให้เขาไม่เชื่อรัฐบาล อย่าให้เขาไม่เชื่อนายก
แล้วมันจะยุ่ง มันจะยุ่งและจะคุยกันไม่รู้เรื่อง
นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ